ไปตลอดตะลุยตลาด
เป็นตลาดเก่าแก่ในย่านพระขนงครับ
ผมไปเดินมาแล้วโอ้โหมีเรื่องดีเรื่องแปลกเยอะแยะมากมาย

คุณผู้ชมครับกลับมาแล้วตลอดตะลุยตลาด
พาคุณผู้ชมมาที่นี่นะครับตลาดสิงหาในย่านพระขนงนะครับ
อยู่ตรงไหนอยู่ใต้สะพานพระขนงนี่เอง

ย่านแห่งนี้นะครับที่ผมพาคุณผู้ชมมา

เขามีการปรับเปลี่ยนปรับปรุงกันไปเยอะนะครับ
แต่ว่าตลาดแห่งนี้ยังคงความดั้งเดิมเอาไว้

เพราะฉะนั้นในช่วงตลอดตะลุยตลาด
โดยผมคุณชนะเดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจโดยรอบ

พระขนงคือย่านเก่าแก่ที่มีอยู่อย่างยาวนาน

ผ่านหนังผีอมตะอย่างแม่นาคพระขนง
ถ้าย้อนอดีตกลับไปสักสี่สิบปีก่อน
ย่านนี้เคยเป็นแหล่งการค้าที่รุ่งเรือง
มีห้างสรรพสินค้าใหญ่อย่างไทยไดมารู
มีโรงภาพยนตร์ชื่อดังถึงหกแห่งในย่านเดียวครับ
ถึงแม้เมื่อเวลาผ่านไปย่านพระขนงจะซบเซาลง
ทิ้งไว้แค่กลิ่นอายจางของความเฟื่องฟูในอดีต
แต่หากใครมีโอกาสได้ลองเข้าไปเดินสำรวจก็จะพบว่า
บรรยากาศย้อนยุคของย่านนี้มีความขลังที่น่าหลงไหลอย่างประหลาดใจครับ
ตลาดสิงหาคุณผู้ชมรู้ไหมแต่ก่อนนะชื่ออะไร
แต่ก่อนชื่อว่าตลาดกรบกครับ

นั่นทำให้ตลาดที่นี่นะครับมีร้านตัดผมเยอะแยะเต็มไปหมดเลยทีเดียว
ถ้าตัดที่อื่นนะราคาเนี่ยหลักร้อย
แต่ถ้าตัดที่นี่ราคาหลักสิบไม่ถึงร้อย

ไม่ใช่แค่ร้านทำผมนะครับที่ยังคงเป็นแบบเดิม

ถึงแม้ว่าร้านสะดวกซื้อจะผุดขึ้นมามากมาย
แต่ชุมชนที่นี่ก็ยังคงกอดคอกันทำร้านโชว์หวยดังเดิม

กำลังขมักเขม่นกันเลยทีเดียว

ที่อยากจะให้ช่วยหน่อยนะเอาแบบหล่อเลย
ข้างบนเนี่ยเต๋าสมชายข้างแบบณเดชน์
ส่วนข้างหน้าเนี่ยเอาแบบสอนราม

วิ่ง
คุณผู้ชมครับเดินเล่นกันมาในตลาดสิงหา
ไปเจอหลายร้านกันมาแล้วนะครับ
ที่ย่านพระขนงก็เริ่มจะรู้สึกหิวแล้ว
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวหาอะไรกินกันหน่อยดีกว่านะครับ
นี่เลยข้าวหมูแดงหมูกรอบ

คุณมานีนะคุณมานีขายข้าวหมูแดงหมูกรอบ

ประมาณเกือบยี่สิบปีได้ ยี่สิบ
ปีได้งั้นผมสั่งเลยแล้วกันไม่รบกวนมาก
เอาข้าวหมูแดงหมูกรอบนะพิเศษเลย
แล้วก็บวกด้วยเกี้ยวน้ำสักชามหนึ่งได้ไหม

ข้าวหมูแดงหมูกรอบพิเศษจานหนึ่ง

ยิ่งวันนี้โอ้โหอากาศร้อนด้วยมีแนะนำไหมฮะ
มีไอศครีมแล้วก็น้ำแข็งใส อ๋อ

ก็ห้าหกสิบปี ห้าหกสิบ

สั่งไอศครีมทรงเครื่องสักถ้วยหนึ่ง
หวานมัน อร่อย

มาที่นี่ของกินก็อร่อย

เอาล่ะมาเที่ยวชมที่นี่

ทั้งคุณนิวนาวแล้วก็น้องใบตองน่าจะอิจฉาผมแล้วล่ะ
ไม่ให้ตาร้อนไปกว่านี้กลับสตูดิโอไปเจอกันก่อนดีกว่าครับ